ถ้าเป็นคำโบราณเราจะได้ยินเขาพูดว่ากรรมติดจรวดหรือกรรมตามสนอง
ไปดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะทำไมถึงพูดแบบนี้
เพราะว่ามีชาวบ้านแจ้งว่าไปพบผู้ชายสองคนกลายเป็นศพลักษณะนอนทับกันล้มทับกัน
และไปเจอรถกระบะหนึ่งในสองศพมันมีกันไกลคุณเป็นกันไกลเหมือนไกลตัดเหล็กบางอย่าง
แล้วเอ๊ะทำไมไอ้ตู้ชุมสายโทรศัพท์มันพาดอยู่ท้ายรถกระบะแบบนี้
ปรากฏว่าตำรวจคาดว่าแบบนี้อาจจะมาขโมยค่ะ
แล้วเกิดเหตุค่ะเป็นจนได้ค่ะเพราะโดนไฟดูด
ชายสองคนที่เสียชีวิตอยู่แบบนี้ที่ล้มทับกันอยู่ค่ะ
พบศพที่หน้าอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นนะคะคุณผู้ชม
อยู่ในซอยสุขสวัสดิ์หกสิบสองที่เขตทุ่งครุกรุงเทพนี่แหละ
เจ้าหน้าที่ทราบชื่อผู้เสียชีวิตรายแรกคือนายกัมพลอายุหกสิบสามปี
เขามีอาชีพเป็นช่างยนต์ด้วยนะแล้วก็มีบ้านอยู่ใกล้เคียงตรงจุดเกิดเหตุเลย
นอนตะแคงกับกำแพงปูนมีรอยถูกไฟดูดที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง
อีกคนนึงคือนายสมโชคอายุสี่สิบสามปี
สภาพศพของเขาคว่ำหน้าไปที่แท่นตั้งตู้ชุมสายโทรศัพท์
มือสองข้างกำกำไกตัดเหล็กอยู่ค่ะ
และมีบาดแผลลักษณะถูกไฟดูดที่มือทั้งสองข้าง
นิติเวศตรวจสอบน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
ที่เกิดเหตุอย่างที่บอกมีกระบะนะคะอีซูซูสีบรอนเทาค่ะ
คาดว่าจะเป็นของกลุ่มผู้ตายนี่แหละค่ะจอดอยู่
ท้ายกระบะมันมีตู้ชุมสายโทรศัพท์ของบริษัทแห่งหนึ่ง
พาดอยู่กับท้ายกระบะด้วยลักษณะเหมือนกำลังจะยกขึ้นรถนะคะ
แล้วมีสายไฟระยงระยางตำรวจสนราชบุรณะตรวจสอบอย่างละเอียด
คาดแบบนี้ว่าคนตายสองคนมาก่อเหตุขโมยตู้เครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์
แต่ตอนที่เขามาก่อเหตุฝนมันตกหนัก
แล้วอาจจะใช้ไอ้กันไกลเนี่ยไปตัดสายไฟพอตัดเสร็จปุ๊บกระแสไฟมันรั่ว
ก็เลยดูดทั้งสองคนจนเสียชีวิตค่ะทีนี้มีกล้องวงจรปิดปรากฏออกมาว่า
ตอนห้าทุ่มสิบสองคนตายขับรถมาจอดจุดนี้
เพราะกล้องจับภาพแสงไฟหน้ารถยนต์ได้ชัดเจนเลยคุณผู้ชมลองดูนะคะ
จากนั้นต่อมาอีกแค่สามนาทีนี่เห็นแสงไฟแล้วนะอ่า
อาจจะไม่ได้เห็นรถแบบเต็มแต่เห็นแล้วว่าเขามาจอดตอนเวลานี้นี่
สามนาทีต่อมาเสียงผู้ชายร้องดังมากโอ๊ยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเงียบไปจนกระทั่งเจ้าของกล้องวงจรปิดตรงนี้เขาสงสัย
เขาก็เลยไปเปิดกล้องดูอ้าวพอเห็นได้ยินเสียงหมาเห่าด้วย
ก็เลยคิดว่าใช่แน่เป็นจังหวะตอนที่เขามาก่อเหตุนี่แหละค่ะ
แล้วก็เจอตัวผู้เสียชีวิตนะคะตำรวจรวบรวมเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ทางด้านเจ้าของตึกก็เล่าว่าตีสี่ก็ได้ยินเสียงหมาเห่า
ไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าหมาเห่าคนเดินผ่าน
เช้านั่นแหละพอรถกู้ภัยมา
ถึงได้รู้ว่ามีคนมานอนตายอยู่ตรงนี้ค่ะ ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนตีสี่เราก็เราก็ไม่รู้ว่า เราก็เห็นหมาเห่าเราก็นึกว่าเออคน อ่า ใช่แต่เห่า เห่าไม่เลิกเลยนะไม่ได้ลุกออกมาดูจนกระทั่งได้ยินเสียงรถจอดแล้วก็ดังมากก็เลยบอกว่าเธอเธอลงมาดูดีหน้าบ้านเป็นอะไร หมาเห่าเดินคนเดินปกติใช่ ไหม นาน ไหมอะ อ๋อเลยบอกแฟนให้ลงมาดู
ก็เสียชีวิตแบบนี้เพราะมาขโมยตู้ชุมสายแท้ๆเลยนะคะ ครับ